คุณผู้ชมคะจากกรณีที่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีผู้หญิงเป็นพลเมืองดีคนหนึ่ง
ก็คือคุณอัชรากนกพัชรกุล
เธอไปเก็บเงินในถังขยะของเทศบาลก็คือถังสีเขียวได้
นับไปนับมาก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท

มาแสดงตัวแล้วนะคะว่าเป็นเจ้าของเงินก้อนนี้
คุณป้าบอกว่าที่ทิ้งเงินก้อนนี้ไปเนี่ย

คนนี้คือคนเก็บได้กับลูกสาว
มาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะ
แล้วก็เมื่อวานนี้คุณป้าก็คือคุณป้า

เป็นคนที่มาแสดงตัวว่าตัวเองเป็นเจ้าของ
ล่าสุดในวันนี้นะคะช่วงเช้าที่ผ่านมา
วสันบุญอนุกูลอายุสี่สิบเก้าปี
พาคุณป้าฉลวยแทร่เตียว
อาชีพขายสลากินแบ่งรัฐบาล
คนนี้เป็นแม่ยายของคุณวสัน

ยุทธชัยโพรุ่งสารวัตรสอบสวนสพเมืองระยอง
คือก่อนหน้านี้มาแสดงตัววันนี้มาขอรับเงินคืน
คุณป้าฉลวยบอกว่าที่ทิ้งก็คิดว่า
ไปดูธนบัตรในตู้ก็ปลวกมันแทะหมดแล้ว
ตู้เองก็พังธนบัตรเองก็ชำรุด
ก็เลยคิดว่ามันใช้ไม่ได้ก็เลยเอาไปทิ้ง

ซึ่งการมารับเงินครั้งนี้เนี่ยนะคะมีนางสาว
รัชดาชื่นชอบผู้ช่วยผู้จัดการศูนย์
จัดการธนบัตรระยองมาอำนวยความสะดวก
ให้คุณป้าฉลวยก็มีการนับเงินที่ชำรุดแล้วค่ะ
นับก็คือครบจำนวนเนี่ยนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
พอนับครบก็เก็บเงินใส่ไว้ในกระเป๋าทีนี้
ให้เป็นความรู้เป็นเกล็ดความรู้กับคุณผู้ชมนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปเจอลักษณะแบบคุณยายฉลวยหรือว่าคุณป้าฉลวย
ไปเจอธนบัตรชำรุดแล้วท่านต้องทิ้งหรือเปล่า

เพราะว่าตามพรบเงินตราปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง เนี่ย

ถ้าเกิดว่าชำรุดบางส่วนก็สามารถที่จะ

อย่างกรณีนี้ก็คือนำไปชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย
แต่ถ้าเกิดว่ามันขาดครึ่งท่อน
อันนี้ก็สามารถเอาไปแลกกับธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศได้
แต่ว่าเงินที่แลกได้ก็จะเหลือเพียงครึ่งหนึ่ง

ค่ะทีนี้หลายคนอยากทราบรายละเอียดชัดเลย
เกี่ยวกับการที่คุณป้าฉลวยแทร่เตียว
อายุ แปดสิบสาม ปีเอาเงินไปทิ้ง
คุณป้าเล่ารายละเอียดชัดเจนแบบนี้นะคะ
เงินจำนวนนี้เป็นหนึ่งในจำนวนหลายหมื่นบาท

ทีนี้ตู้ไม้ปลวกมันมากิน
มันไม่ได้กินแค่ตู้ไง

มันไปกินเงินของคุณป้าด้วย
คุณป้าก็เลยคิดว่าพอไปกินเงินแบบนี้
มันชำรุดแบบนี้ปลวกแท้แบบนี้

ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา
คุณป้าก็เลือกเอาแต่แบงค์ที่มันเสียหายน้อยเก็บไว้
เอาไปแลกธนาคารกสิกรไทยได้มาหกหมื่นบาท
ส่วนเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยที่เอาไปทิ้งเนี่ยก็
คือคุณป้าสังเกตเห็นแล้วว่ามันแทะแล้วมันแหว่งไปเยอะ
คุณป้าก็เลยคิดว่ามันใช้ไม่ได้แล้ว
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เขาก็เข้ามาตรวจสอบ
เขาบอกว่าเห็นว่ามันแค่แหว่งไปขอบนิดเดียว

ป้าคิดว่ามันแหว่งเยอะมันใช้ไม่ได้แล้วนะคะ
บอกเลยว่าตรงนี้ดิฉันอยากมีความรู้สึกแบบนี้บ้าง
แต่ไม่น่าจะมีเพราะในกระเป๋ามีเฉพาะเหรียญ

ส่วนคนที่มาด้วยเนี่ยหลานนะคะก็คือหลานชายเนี่ยนะคะคุณวสิน

คุณวสันพามาบอกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะต้องรบกวนให้ทางแบงค์ชาติจังหวัดระยอง
เอาเงินไปแลกแล้วก็เอาแบงค์ดีแบงค์ใหม่กลับมาให้คุณยายค่ะ